คือก่อนเต็มมันเข้าไม่ได้ด้วยไง
เว็บล่มเลยค่ะ เขาก็เลยโวยวายกัน อืด

แต่ย้ำแบบนี้ว่าคุณต้องวางแผนให้ดี

ก่อนที่จะบอกว่าจะได้สิทธิ์
คุณต้องนึกในหัวก่อนว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหน เพราะเขาต้องกรอกข้อมูลนะคะว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนยังไง วางแผนกันก่อนนะครับเรื่องนี้ทางด้าน
ของนายลวรนแสงสนิทนะฮะทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังออกมาเปิดเผยแบบนี้ ตอนนี้กระแส
รับของโครงการชิมช็อปใช้ดีมากสำเร็จเกินคาด

คนลงทะเบียนเต็มตั้งแต่แปดโมงสิบเอ็ดนาทีครับ
ซึ่งเร็วกว่าวันแรกด้วยยอดซึ่งครบล้านในแค่แบบแป๊บเดียว
คือวันแรกบ่ายโมงวันที่สองแปดโมง
แล้วคาดว่าอีกแปดวันก็คงจะครบแล้วล่ะสิบล้านคน
ทางนี้ทางด้านของกระทรวงการคลังจะพิจารณาว่า
จะขยายสิทธิ์ของคนที่จะได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นกำหนดโคต้าไม่ให้เกินหนึ่งล้านคนต่อวันไปก่อน
หลังจากนั้นจะมาดูว่าคนที่ลงทะเบียนตามเงื่อนไข

หากไม่ใช้จะถูกตัดสิทธิ์ทันที
โดยกระทรวงการคลังจะนำสิทธิ์นั้นมาเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่
เพราะฉะนั้นคนที่สนใจต้องวางแผนในการใช้เงินการเดินทางให้ดี
ในจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่จังหวัดที่ตัวเองอยู่
อย่างรอบครอบก่อนที่จะลงทะเบียนเพื่อรับเงิน หนึ่งพัน บาทไป

ถ้าคุณผู้ชมลงทะเบียนเสร็จปุ๊บย้ำแบบนี้นะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมดาวน์โหลดแอปเป่าตังค์นะ
โดยไม่จำเป็นต้องมีบัญชีของธนาคารกรุงไทย
และเมื่อลงทะเบียนเสร็จปุ๊บจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทเข้าไปยังแอปนั้น

แต่เป็นจำนวนเงินที่สามารถใช้ได้ผ่านทางแอปเท่านั้น
เมื่อได้สิทธิ์แล้วจะต้องเดินทางไปเที่ยวและใช้เงิน

เงินนั้นจะถูกดึงกลับเข้าไปและตัดสิทธิ์ทันที
แต่ถ้าภายในสิบสี่วันเนี่ยคุณมีการใช้บ้างสักร้อยสองร้อยสามร้อยอะไรไป
คุณจะสามารถใช้สิทธิ์ตามครบวงเงิน หนึ่งพัน บาท
จนถึงสามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหก
แต่ถ้าในสิบสี่วันนั้นคุณไม่ใช้เลยสักบาทเดียว

ถ้าเกิดใช้บ้างก็ใช้ยาวไปจนถึงสามสิบพฤศจิกายน

พักร้อนได้ไหมลาได้ไหมจะไปเที่ยวจังหวัดนั้นได้ไหม

ไม่ใช่ว่าลงไปปุ๊บไม่รู้จะไปไหน

ลงกันไปจนครบสิบล้านคน